นางสุมิตรากันธมิตรนายกเทศมนตรีเมืองพะเยาพร้อมด้วยงานสัตวแพทย์กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย
จากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ชุมชนวัดหัวข่วงแก้วในตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
โดยมีชาวบ้านในชุมชนวัดหัวขวงแก้วพากันนำสุนัขแล้วก็แมวมาทำการฉีดวัคซีน
เพื่อป้องกันโรคพิสุนักบ้าในช่วงที่อากาศร้อน
และเป็นการป้องกันสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย
นายชาคริสอรพันธ์วิเศษ
หัวหน้าฝ่ายบริหารสาธารณสุขกองฝ่ายสาธารณสุข
เทศบาลเมืองพยาวเผยว่าได้ดำเนินการมาแล้วสองสัปดาห์
ซึ่งจะทำไปจนกว่าจะครบทั้ง สิบห้า ชุมชน
สำหรับการฉีดวัคซีนและทำหมันสุนัขแมวนั้น
ทางเทศบาลจะประสานงานกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด

พร้อมฝากถึงประชาชนในชุมชนเทศบาลเมืองพยาว
ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารด้วย